คนนี้บอกเลยว่าของเขาดีจริงนะคะ

ทั้งงานละครคุณนะคะทั้งงานเพลง
บอกเลยว่าพร้อมเสิร์ฟแฟนมากค่ะ

พีคบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าดีใจจริง
ที่ปีนี้มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้ชมหลากหลายเลยครับ

ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำละครฟอร์มยักษ์อยู่

ซึ่งเจ้าตัวนะบอกว่าเรื่องนี้ทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะคะ

รับรองว่าออกอากาศเมื่อไหร่นะแฟนละครไม่ผิดหวังแน่นอน
แหมคิวงานเยอะขนาดนี้คุณผู้ชม
เราก็เลยอดไม่ได้นะคะที่จะถามเรื่องสุขภาพค่ะ
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ
เนื่องจากอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ไว้ทำงานมอบความสุขให้กับแฟนหนัง

ที่สำคัญนะมีคนคอยดูแลเป็นอย่างดีด้วย

อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะว่ามีสาวคนไหนมาดูแลหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้หัวใจผมยังโสดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ไม่ได้ปิดอะไรแล้วก็ทางครอบครัวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่ว่าแค่พี่อยากโฟกัสเรื่องงานก่อนครับผม

ซึ่งอันนี้ก็สบายใจกับเราเนอะแต่ว่าเราก็อยากมุ่งหน้าดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ไม่เหงาครับไม่เหงา มันไม่มีเวลาเหงาด้วยแหละ
แล้วก็บวกกับถึงเวลาก็มาเองก็ยังเชื่อยังยึดมั่นคำเดิมอยู่ดี

วันนั้นเนี่ยน้องมานะคะมางานที่ไทยรัฐนี่แหละ
คุณผู้ชมบอกเลยว่างานดีมากแล้วก็น่าเอ็นดู
พอเปิดลิฟต์มานะเชอรี่บอกว่าสวัสดีครับ

คือมารยาทน้องดีส่วนหนึ่งหรือว่าน้องเห็นเราแก่ก็ส่วนหนึ่ง
รายศนียบัตรน้องมาร่วมงานนี้มาโปรโมทกับไทยรัฐของเรา
แล้วก็เจอตัวจริงอ่อนน้อมน่ารัก
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับน้องพีคกองทัพเยอะขนาดนี้
อย่างน้อยก็มีเราสามคนเพิ่มไปอีกแล้วนะจ๊ะ